พูดถึงฟุตบอลโลกนะครับแน่นอนเราก็ติดตามเรื่องของช่องทางในการถ่ายทอดสดล่าสุดเลยนะครับ
ก็มีการพูดถึงนะครับการถ่ายทอดกันในช่องทางต่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หลายคนก็คงจะมีการเซฟโปรแกรมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในฟรีทีวีเนี่ยได้ดูครบแน่
แต่ว่ากระจายไปตามวันต่างๆนะครับ คราวนี้บรรยากาศนะครับมันเริ่มคึกคักแล้วนะครับที่กาตาร์นะครับ
ก็มีการเตรียมประเดิมสนามเปิดฉากกันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับกาตาร์กับเอกวาดอร์นะครับ
บรรดานักเตะไทยเนี่ยเขาเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสสัมภาษณ์
ของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ออกมาระบุว่า ทีมชาติเยอรมนีครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ย มาเดลนอยเออร์ประตูนะครับ
เยอรมันเนี่ยเป็นขวัญใจของเขานะครับก็คิดว่ามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกนะครับ
และทุกครั้งเนี่ยก็จะมีดาวรุ่งขึ้นมาเยอะมากก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับผลงาน
แน่นอนนะครับว่าเป็นการผสมผสานระหว่างตัวเก่ากับดาวรุ่งนะครับซึ่งน่าจะเติมเต็มกันได้ครับ
ผมเชียร์เยอรมันครับ เพราะอะไรครับ คือส่วนตัวชอบชอบมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็คือผมรู้สึกว่าชอบในการระบบการเล่นของเขาแล้วก็ส่วนตัวชอบมาเนลน้อยเออร์ด้วย
ก็เชียร์อาร์เจนตินาครับผมเพราะว่าเชียร์ส่วนตัวก็เชียร์เมสซี่ชอบเมสซี่อยู่แล้วแล้วก็
เหมือนเชียร์ว่าเพราะว่าปีนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเมสซี่ด้วย
ก็เลยเอาใจช่วยให้เขาได้แชมป์โลกปีนี้
แล้วก็เพื่อเป็นการปิดอาชีพเขาได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ทีมที่เชียร์ก็เชียร์อาร์เจนตินาครับผม
แล้วก็ชื่นชอบเลียโนเนลเมซี่ด้วยครับ
แล้วก็อยากจะให้เขาได้แชมป์โลกครับ

แล้วก็ก็เลยปีนี้ก็เลยน่าจะเป็นปีสุดท้ายของของฟุตบอลโลกของเลีโอเนลเมสซี่ด้วยอะไรเงี้ย
ก็อยากจะเชียร์ให้เลียโนเมซี่ได้ครับ